เป็นเรื่องตลกร้ายสะเทือนใจที่เขาเล่า
บอกว่ามีจดหมายมาที่บ้านค่ะ

ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

คุณผู้ชมที่สะกิดใจคนในครอบครัวของหนุ่มคนนี้ก็คือมีการส่งจดหมายฉบับนี้ค่ะ
แจ้งคุณอาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ให้มาฉีดวัคซีนถึงสองฉบับด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกส่งมากลางเดือนสิงหาคม
ก่อนจะส่งมาอีกครั้งเมื่อวันที่สิบสามกันยายน
มีการจั่วหัวจดหมายว่าด่วนที่สุดด้วยนะ
หนุ่มคนนี้เขาเล่าบอกว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของคนที่สูญเสียจากโควิด สิบเก้า มาเป็นเวลาเดือนกว่าๆเนี่ย
จะรู้สึกอย่างไร เมื่อเดินทางกลับมาจากที่ทำงานมาถึงบ้านแล้วเจอจดหมายจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ให้ผู้เสียชีวิตไปฉีดวัคซีนเป็นฉบับที่สองค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เรื่องนี้มันก็เรื่องนิดเดียวแค่ไปแจ้งกับทางสำนักงานก็น่าจะจบแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าสภาวะหลังครอบครัวเจอโรคนี้
ทำให้บ้านเนี่ยเปลี่ยนไปยังไง คนในบ้านรู้สึกเจ็บปวดจนถึงตรอมใจกันอยู่
ตั้งแต่สูญเสียคนในครอบครัวไป
และถ้าได้ฉีดวัคซีนเร็วกว่านี้ก็คงไม่เกิดความสูญเสีย
จึงอยากให้ผู้เกี่ยวข้องในระบบงานช่วยตรวจสอบรายชื่อให้ดีก่อนส่ง
หวังว่าจดหมายฉบับนี้จะเป็นฉบับสุดท้ายที่จะได้เจอนะคะ
ก็นำมาลงเรื่องราวเอาไว้